ไทยรัฐทีวี ยกทัพซีรีส์ดัง

หญิงแกร่งผู้กอบกู้ราชวงศ์ชิง
ไม่ทอดทิ้งฮ่องเต้ เจ้าเล่ห์ดุจพญาหงส์
ไทยรัฐทีวี ภูมิใจเสนอ
ซูสีไทเฮา หงส์เหนือบัลลังก์
เริ่มตอนแรกพร้อมกันทั้งประเทศ
วันเสาร์ที่สองมกราคม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ